โอ้โหพี่รายเดอร์นะครับ คือขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์แล้วนะฮะ
กำลังจะออกรถแล้วนะครับโอ้โหรถกระบะ

ผมพูดผิดไหมอะ ปลิวมาไหม นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
รถกระบะเสียหลักปลิวมาเลยรายเดอร์คนนี้ขึ้นคล่อม
อ่าจะไปส่งอาหารแล้วปุ๊บได้ยินเสียงหันหลังมาไม่ทันแล้วครับ
โอ้โหรถกระบะฟาดเขาให้ฮะ
กระเด็นไปทั้งคนกระเด็นไปทั้งรถครับเฮียขับรถครับ
เอามาโพสต์นะฮะชาวเน็ตที่เข้ามาดูก็บอกว่า
ทรงแบบนี้ดูไม่ยากเบิร์นยางพ่นควันในพื้นที่ชุมชน
เห็นทางตรงไม่ได้ทางตรงต้องโชว์อ๋อเหรอ
อันนี้เขาตั้งใจโชว์เหรอครับนะฮะเนี่ยหลายคนเข้ามาก็ให้กำลังใจ
เราก็ให้กำลังใจด้วยนะครับเพราะว่าในรายงานข่าวไม่ได้บอกว่า
รายเดอร์เขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่ขอให้ปลอดภัยครับขอให้ปลอดภัยครับ